ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่คนก่อเหตุโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะจนถูกเรียกขานว่าเป็นลูกทรพี
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับก่อเหตุฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับที่นครราชศรีมานะฮะ
มีผู้ที่เสียชีวิตสองศพในบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบตำบลกระเบื้องนอก
อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ตายคือนายทองอานพิมพ์ใสอายุเจ็ดสิบสองกับนางกาศรีอายุเจ็ดสิบเอ็ด
เป็นสามีภรรยากันทั้งคู่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นลูกชายชื่อว่านายวีนัทอายุสี่สิบห้าที่เมามาเลยนะครับ
ก็เข้ามาหาเรื่องทะเลาะวิวาสแล้วใช้มีดฟันแล้วก็แทงพ่อจนเสียชีวิต
คาที่แม่ก็บาดเจ็บสาหัสพยายามจะเข้ามาห้าม
แต่ก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนนายวีนัทก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจจะไปไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้
ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านในสภาพที่แบบไม่พูดไม่จา
เหมือนกับเหม่อลอยไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น
ตกลงแล้ววันนี้นะครับผู้ต้องหายอมเปิดปากรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทางหรือว่าทีท่าในการสลดอะไรเลย
กับการก่อเหตุฆ่าพ่อแม่ตัวเองนายวีนัทสารภาพบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุ
ใช้มีดทั้งแทงทั้งฟันพ่อกับแม่เสียชีวิตเนี่ย
รับว่าทำจริงอ้างว่าโกรธแค้นที่พ่อกับแม่ลำเอียง
ไม่รักตัวเองรักเฉพาะพี่กับน้องคนอื่น
พ่อกับแม่เนี่ยขายที่นาได้เงินมาหนึ่งล้านบาท
แต่ว่านายวีนัทบอกว่าไปขอเงินสามหมื่นบาทไม่ยอมให้
ก็เลยโมโหไม่พอใจแล้วก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้ามาแล้วก็เมานะฮะ
ก็เลยมาอารวาสทำร้ายพ่อกับแม่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
แต่ว่าผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์นะครับปฏิเสธไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
เนื่องจากกลัวว่าจะถูกชาวบ้านรุมประชาธรรม ค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะครับ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิมายเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าโอ้โหต้องขอประนามแล้วก็สาบแช่ง
เพราะว่าก่อเหตุฆ่าพ่อแม่อย่างโหดเยี่ยมมาก
ญาติพี่น้องชาวบ้านสะเทือนใจกันหมด
ในหมู่บ้านไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้มาก่อน
ชาวบ้านบอกว่ารับไม่ได้กับการกระทำของผู้ต้องหา
เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกที่พ่อกับแม่รักมากนะ
ดูอย่างดีตั้งแต่เด็กบวชเรียนก็แล้วแต่ไม่สำนึกบุญคุณ
ไม่อยากให้สารลดโทษอะไรเลยอยากให้ลงโทษประหารชีวิตอย่างเดียว
คือบ่ขาตั้งแต่อัน พี่น้องขายหมดมันในวงนั่นเออขายังมันพอก็แมนขาหมู่อันยังร่วมกันในทายาทที่ปันมูลกันนั่น เราความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ เรารู้แล้วว่าเขาทำอย่างนี้เรารู้สึกยังไง
แล้วก็เราเรารู้สึกยังไง เราเจอเขาทำอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
น้อยใจที่คนโง่คนบาป ทำพ่อแม่ได้ยังไง
ส่วนงานศพของผู้ตายทั้งสองก็แน่นอนแล้วครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ของลูกแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็คนในหมู่บ้าน
แม่เหตุผลแค่เงินแค่สามหมื่นบาท